อีกหนึ่งเหตุการณ์สลดนะคะเกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยามีชายหนุ่มคนหนึ่ง
ก่อนหน้านี้เขาติดยาเสพติดทีนี้ก็เลิกแล้ว

พี่ชายที่อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกัน
บ่นชอบด่าให้เขาบอกว่าทำไมไม่ทำงาน
หลังจากนั้นเขาก็เลยรู้สึกน้อยใจ
ก่อเหตุฆ่าตัวตายด้วยการเอาท่อปูนซีเมนเนี่ยนะคะ
มัดกับตัวแล้วกระโดดลงไปที่บ่อข้างบ้านจนเสียชีวิตค่ะ
นักประดาน้ำของสมาคมอายุทยารวมใจ

ไปค้นหาร่างของผู้เสียชีวิตอยู่ภายในบ่อน้ำลึกประมาณสองเมตร
อยู่ที่ตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ครึ่งชั่วโมงผ่านไปเจ้าหน้าที่ไปพบศพนายรุ่งอรุณ
ธรรมทันตาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีจมอยู่ใต้น้ำในท่านั่งคุกเข่า
มือทั้งสองข้างโอบกอดวงบ่อปูนซีเมนที่แตกแล้วก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะคะ
โดยผู้ตายสวมเสื้อยืดแขนสั้นและกางเกงขาสั้นค่ะ
ด้านในช้อยธรรมทันตาพ่อของผู้ตายเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุในรุ่งอรุณเนี่ยเดินมาบอกนะ
บอกพ่อผมไปแล้วนะ ก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะคะ
และหลังจากนั้นก็เห็นลูกชายกระโดดลงไปในบ่อข้างบ้าน
แต่ตอนแรกไม่จมนะลูกชายวิ่งขึ้นมาบนฝั่งอีกครั้ง
ก่อนที่จะคว้าวงบ่อปูนซีเมนที่แตกแล้วส่วนหนึ่งเนี่ย
นั้นก็ใช้มือโอบกอดไว้ก่อนที่จะกระโดดลงไปในบ่อน้ำอีกรอบจนเสียชีวิต

ผู้เสียชีวิตค่ะ ครับ
ก็ถามว่าไปไหนมึงจะไปไหนลูกก็เลยเอ้าเรียกตะโกน
มันก็ไม่ฟังก็โดดตูมไปก่อนทีเที่ยวแรกไม่มีอะไรมีแต่ตูม
พอเที่ยวหลังเนี่ย มันมาเอาหินเนี่ยอิฐนั่นน่
มาใส่เอวมันเนี่ยไปมันโดดตูมก็วิ่งมาไม่ทันตะครุบมันไม่ทัน
มันก็ลงไปแล้วลงไปแล้ว แต่ผมลงไปนะนานๆแล้วมันจะคิว
มันจะกินท้องเลยไม่กล้าโดดลงไปให้พี่ชายลงไปก็หาไม่เจอ
แสดงว่าเขาโดดสองรอบ แล้วปกตินี่คนคนตายนี่เขา สองรอบ
เขาเป็นยังไงมี มันก็เป็นอย่างว่าโรคประสาทนิดๆหน่อยๆอะ
มันก็เลยคิดมาก น้อยใจ งานการก็ไม่ทำ น้อยใจอะไรใช่ไหมโดนดุโดนบ่น
อย่างเงี้ย ไอ้เราไอ้ตัวพ่อไม่ว่าอะไรมันจะทำแล้วไม่ทำเราไม่ว่ามันหรอก
อย่างที่พ่อของผู้เสียชีวิตได้บอกไปนะคะก็ยอมรับว่าลูกชายของตัวเองเนี่ย
มีประวัติเสพยาเสพติดเคยเข้ารับการบำบัดมาแล้ว

ทีนี้ลูกชายคนโตค่ะมักจะบ่นว่าน้องอยู่บ่อยว่า
อยู่บ้านเฉยไม่ยอมทำงาน
นี่อาจจะเป็นสาเหตุสำคัญคือพ่อคิดนะคะน่าจะเป็นสาเหตุสำคัญ
นายรุ่งอรุณผู้เสียชีวิตเครียดคิดมาก
แล้วก็น้อยใจจนคิดสั้นฆ่าตัวตายค่ะ